คุณผู้ชมคะเราไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเกี่ยวกับความเชื่อ

อยู่ที่หมู่บ้านท่าแหน่ใต้ที่ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง

ของเด็กชายคุณากรประเสริฐกับเด็กหญิงชัชบาประเสริฐ
ห้าขวบทั้งคู่เพราะว่าทั้งคู่เป็นฝาแฝดกัน
และครอบครัวเขาก็เลยบอกว่าเพื่อความเชื่อ
เพื่อความสบายใจตามความเชื่อเลยจัดงานแต่งงาน
แล้วหนูน้อยทั้งสองคนดูสิคะก็เป็นคู่บ่าวสาวแหละ

ใช่ สวมใส่ชุดไทยแบบนี้
แล้วเขาเริ่มต้นพิธีอะไรนี่ครบเลยนะคุณทัศนา

ตั้งแต่เริ่มแห่ขันหมากก่อนแห่ขันหมาก
ใช้รถไถนานำขบวนสินสอดเป็นเงินสดหนึ่งแสนบาท

ใช่มาแบบนี้โอ้โห มีลูกโป่งด้วย
นี่ก็เป็นงานแต่งงานเด็กห้าขวบอะค่ะ
เจ้าเบาก็ขึ้นบนรถไถนาเลยนะ
แล้วก็มีเงินสดหนึ่งแสนบาทมีสร้อยคอทองคำอีกสองบาท
ก็ต้องฝ่าด่านประตูเงินประตูทองอะค่ะ

ฉันอยากรู้แบบนี้นี่เขาต้องมีให้ฝ่ายชาย

เหมือนกับกั้นประตูเงินประตูทองเจ้าสาว
ว่าทำลูกโป่งแตกแทนหรือเปล่า
ทีนี้เขาก็เริ่มเข้าสู่พิธีการค่ะ

ผู้เท่าผู้แก่ก็มาสวมมงคลให้กับทั้งคู่
มีพิธีสู่ขวัญแหมดูสิ

ใส่วงใส่แว่นเออเท่ใหญ่เลย
แล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยนะคะ
เพื่อนก็มากันค่ะตายแล้วเจ้าสาว
ถือคาทาคาทาไฟแบบนี้ด้วยนะคะ
มีชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะเลย
พ่อแม่ของหนูน้อยทั้งสองก็คือคุณพ่อสุชาติ

คุณพ่อคุณแม่บอกว่าลูกเป็นฝาแฝดชายหญิง

ทีนี้เขาบอกว่าตามความเชื่อ
ถ้าเกิดว่าเด็กโตพอที่จะรู้เรื่องแล้ว
ต้องทำพิธีแต่งงานให้เพื่อเป็นการแก้เคล็ด
วันนี้ก็เป็นเริกงามยามดีด้วยค่ะ
ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจ
จัดพิธีแต่งงานเหมือนกับผู้ใหญ่เลย

แล้วถามว่าคุณพ่อคุณแม่
แล้วลูกพ่อคุณพ่อคุณแม่เข้าใจไหม

บอกว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่ารู้
เพราะว่าพ่อแม่จะบอกกับเด็กตลอดเลย

ซึ่งเด็กเขาก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ

เป็นการแก้เคล็ดเพื่อไม่ให้ฝาแฝดคู่นี้เขาพัดพรากจากกัน

ให้ปลอดภัยทั้งคู่อะไรแบบนี้นะครับ